เอาละเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีช่วงนี้เลขคลิกชีวิตมารออยู่แล้ว
อาจารย์ปอสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาแนะนำในเรื่องของเลข หกเก้า
ซึ่งก็น่าจะเป็นเลขที่บอกว่าเป็นเรื่องของเงิน
คือบางคนไม่รู้ว่า หกเก้าเก้าหก มันเป็นเลขที่เราควรใช้หรือว่าไม่ควรใช้ยังไงบ้าง
เนื่องจากว่า หกเก้าเก้าหก เนี่ยเป็นเลขที่อยู่ในกลุ่มของเลขที่ใช้งานได้เลย
หยิบไปใช้งานได้เลย ไม่ทราบว่าทางทีมงานมีชาร์จให้หรือเปล่านะคะ
ก็จะได้มีการทบทวนกันนิดนึงในเรื่องของโครงสร้างเบอร์โทรศัพท์เนาะ ค่ะ ครับ
ซึ่งเราก็จะพูดเป็นประจำนะคะ ลุ้นเลย
โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็อย่างที่เห็นคือมี สิบ ตัวเลข ครับ
เรากำหนดไม่ได้อย่าไปสนใจใส่ใจเขา

ถูกต้องค่ะเราดูตั้งแต่ลักษณ์ที่สี่อะเนาะ

ซึ่งดึงออกมาได้เป็น หก คู่เลข

เราต้องใช้เลขมงคลทั้งหมดเข้ามาประกอบ หก คู่
แต่ในหกคู่นี้ไม่ใช่ว่าบอกว่ามงคลก็จะนำทั้งหมดมาจัดใส่เลย

ก็ต้องดูด้วยว่าคุณอาชีพอะไรคุณมีความเหมาะสมอะไร
จุดเด่นจุดด้อยในนิสัยใจคอจุดเด่นจุดด้อยในความกล้า
หรือว่าความเรากลัวบางเรื่องน่ะเราก็ต้องเสริมบางเรื่องใช่ไหมคะ
แล้วคราวนี้เรามาต้องบอกเลยค่ะว่า หกเก้าเก้าหก ถือว่าเป็นเลขที่เลือกใช้งานได้เลย
วางในหกคู่เลขนี้ได้

เดี๋ยวมีทริคตอนหลัง อ่า
ซึ่งจะบอกว่าเป็นเลขที่ปลอดภัย เพราะว่าเนื่องจากว่า หกเก้า เป็นส่วนผสมของเลข หก และเลข เก้า นะคะ
เลขหกก็จะเป็นเรื่องของดาวศุกร์
ดาวศุกร์นี่ก็คือฟังดูก็สุข

ใช่เลยเป็นเรื่องของการบันเทิงแล้วก็เป็นเรื่องของศิลปะค่ะ
ดังนั้นดาวสุกก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเข้าถึงจิตใจคนล่ะ

ข้อสามนะคะเข้าถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พอรวมกันแล้วรู้สึกอะไรไหมคะว่าเลขนี้จะพิเศษขึ้นมาเลย
เพราะว่า หก เป็นการเข้าถึงด้านศิลปะด้านการเข้าใจจิตใจคน
ยังเป็นการเข้าถึงในสิ่งสามสิ่ง
ซึ่งจะทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า
ใช่ไหมคะ เรื่องนี้ล่ะค่ะก็เลยทำให้ หกเก้า โดดเด่นขึ้นมา
แล้วเรามาดูด้านดีค่ะ ของผู้ใช้เลข หกเก้าอืม
จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีลักษณะอย่างที่ใบตองบอก
คือดูเป็นดาราอยู่ตรงไหนก็เด่น
เพราะว่าฉายแสงออร่า ฉายแสงออร่ารสนิยมการแต่งกายก็ดี

ก็คือเขาจะเป็นคนลักษณะผูกมิตรกับคนได้ง่ายมาก
เข้าสังคมเก่ง สังคมชั้นสูงหรือว่าชั้นธรรมดา ค่ะ

ใช่แล้วก็มีอะไรพิเศษมีอะไรให้คุยตลอด

เป็นคนที่แต่งตัวล้ำ

แล้วแน่นอนก็คือรสนิยมดีแน่
เรื่องการแต่งกายแล้วก็การออกแบบต่าง

พวกมีนักออกแบบโครงสร้างเว็บต่าง
สังเกตไหมคะว่าจะเป็นคนกลุ่มที่มีเลขหกเก้า
เพราะเขามีความรู้ในเรื่องไอทีด้วย

แล้วคนคนนี้ หกเก้า เนี่ยจะมีเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ

ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องมาดูด้านเสียเขาก็ต้องมีนะคะ มีดีก็
คนที่โดดเด่นมีอะไรครบฉลาดขนาดนี้

อิจฉาก็ใช่แต่ตัวเขาเองเนี่ยเวียง

แต่คำว่าเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงไม่มากนะคะ

คือเหมือนมั่นใจในตัวเอง
พอเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเริ่มเหวี่ยงเขาก็ต้องกลับมายิ้มแย้มแล้ว

อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงเล็กแหละ ใช่ต้องมีแหละคนสวยคนหล่อมีคนเอาใจถูกไหม
แล้วคราวนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาจะใช้เงินเก่งมาก

แต่มันก็จะมีอันนี้คือข้อเสียนะ

คนคนนี้เงินเข้าไม่หยุด

มีเทคนิคในการหาเงินก้อนโตได้ตลอด

เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าวางตรงไหน
ค่ะแล้วก็สำหรับอาชีพที่เหมาะสม
ก็ชัดเจนเลยว่าเป็นพวกดารานักแสดงเซเลปนะคะ
แล้วก็งานประสานงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เพราะเขาได้สองภาษานี่อย่างน้อยสองภาษา
แล้วก็จะเป็นนักคอมพิวเตอร์นักออกแบบโปรแกรม

เรื่องค้าขายวัตถุมงคลก็ได้นะ
ได้เหมือนกันเพราะเขามาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

นี่ ดูดีดูดี โอ้โหได้
แล้วก็บทเฉลยมาแล้ว
ถ้าถามว่า หกเก้าเก้า หก วางตรง ไหนได้บ้างใช่ไหมคะ วางตรงไหนได้ บ้างครับ
เอาเป็นว่าอย่าวางที่คู่สุดท้าย

ถูกต้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เงินเข้าแรงแล้วไหลออกไปเลย

เหมือนไม่มีอะไรเป็นปาการกั้นเลย

ไว้หน้าหรือกลางก็ได้

เราก็ต้องเป็นคนในลักษณะที่ต้อนรับคน

ถ้าไว้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่า

ทริคของมันนะอย่าไปไว้เป็นคู่ท้ายนะ
ที่สำคัญถ้าคู่ท้ายเงินมาจริง

ใช่ค่ะแล้วยังแอบมีอารมณ์เหวี่ยงเยอะขึ้นอีกเนาะ

ก็ได้ทริคในการใช้ไปแล้วนะเลขหก

อยากจะให้อาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเหมาะหรือเปล่านะคะ
มาที่คนแรกค่ะคุณแน็กนะคะอาชีพเป็นนักศึกษา
หมายเลขที่ส่งเข้ามาเจ็ดตัวหลังนะคะ
ถ้าดูโดยรวมเบอร์นี้ไม่ถึงกับเสีย
ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องบอกว่าเลขดีค่ะ

มีผู้หญิงดูแลอุปถัมภ์

โอ้เหมาะกับผู้ชายมากเลยเบอร์นี้เหมาะกับผู้ชาย
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเราก็คงต้องยอมผู้ชาย

ค่ะแล้วมาดูเลขห้าหกกันนะคะ
ที่ตามมาคือเป็นเรื่องของความพร้อมในด้านทรัพย์สิน
แล้วก็คนรักมีสติปัญญาดีด้วยนะคะ

นะคะ หกสิบเอ็ด นี่ก็เป็นเรื่องของการคิดถึงอนาคต
อนาคตที่อะไรจะเกิดขึ้นมีการเตรียมแผนการไว้อย่างดี
ถือว่าเป็นเลขของของผู้วางแผน
ผู้มีวิสัยทัศน์ดีกว่า
นี่มีคนอุปถัมภ์แน่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เชื่อมั่นในความน่านับถือ
ของเขาจะมีแบบวิชาการในใจตลอด
คือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเป็นที่รักของครูอาจารย์
ถูกต้องค่ะถ้าทำงานเจ้านายก็รัก

แต่พลาดนิดนึงเป็นอะไรที่ถ้าไม่ถือสาก็โอเคพอได้
อย่าง หกสิบ จะเป็นเลขของเสน่ห์
เป็นเลขของความรุ่มหลงในเรื่องของความสวยงาม

แต่อย่างที่เราบอกว่า หกสิบ มักจะเป็นเลขของลักซ้อน

ก็อาจจะมีพลาดตรงนี้ว่ามีคนมาชอบเยอะด้วย
เราก็ชอบสวยด้วย
นะคะก็ต้องระวังเรื่องความมีเสน่ห์ที่เกิน

ค่ะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ

คุณพีนะคะคุณพีอาชีพเป็นนักเขียนค่ะคุณผู้ชม

จริงเขียนกระแพงบ้านอย่างเดียว
ถ้าเป็นเบอร์โดยแท้เนี่ยเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ดีนะคะ
เนื่องจากว่าชัดเจนตรงที่มี หก
จะเป็นเลขของชีวิตพลิกคว่ำ
แล้วก็การมีครอบครัวหรือมีแฟนเนี่ยแยกกันอยู่
คุยกันไม่รู้เรื่องคนละภาษา
คือบ่อยๆอะค่ะเลข หกเจ็ด ถ้าไปปรากฏกับเบอร์มือถือของใครเนี่ย อืม
คือพอเราถามไปทุกคนจะต้องตอบมาเลยว่ามีปัญหา

แต่ว่าเรื่องอื่นของคุณพีก็ยังมีดีบ้าง
ที่ทำให้คุณพีแบบมีกำลังใจอยากมาถามในวันนี้
ก็เพราะว่าคุณพีมีความกระตือลือล้นมุมานะ

เป็นคนที่แบบงานยากฉันทำได้หมด

โอเค เจ็ดเจ็ด เป็นเลขเครียดแน่ๆแล้วล่ะ

แต่ว่ามันเป็นในด้านดี ด้านหนึ่งที่มันมี ค่ะ
ก็คือมันเป็นคนที่สู้งาน

ใช่เดี๋ยวก็ต้องยอมรับว่าเครียดจริง

มีเลขเจ็ดเจ็ดแล้วก็มีหกเจ็ดด้วย

ถ้าเป็นนักเขียนเหมือนอาจารย์เนี่ยเหรอคะ

แล้วก็พอเราก็เขียนแล้วมีจินตนาการ

หก หก สอง เขียนแบบมีจินตนาการเนาะ

เมื่อกี้เห็นแว๊บขึ้นไลน์ขึ้นมา
เป็นอาชีพค้าขายแล้วก็มีเก้าหกหกเก้าด้วยอาจารย์ปอค่ะ
ก็คือ สองเก้าห้าห้าเก้าหกหนึ่ง อาชีพค้าขายนะคะ
เห็นขึ้นไลน์มาเมื่อสักครู่ สองเก้าห้า เก้าห้าหกหนึ่ง
อาชีพค้าขายครับอาจารย์ปอครับ

นี่แบบนี้ดูสดให้เลยนะคุณผู้ชม

ก็คือว่าค้าขายได้เงินก็เข้า

ผู้ขายใจเย็นค่อนข้างจะคุยกับลูกค้า

ปกติ หกหนึ่ง นอกจากจะเป็นเลขของการคิดไกล
วิสัยทัศน์ดีเป็นเลขของความละเอียด
ในการเก็บเงินเก็บทองค่ะ

บ้านเลขที่อย่างนี้เกี่ยวกับชีวิตเราด้วยไหมคะ?

ครับเอาละสั้นเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้
เบอร์นี้มีข้อเสียอยู่ส่วนหนึ่งคือ
เวลาเราพูดอะไรคนมักจะเข้าใจผิด

เพราะว่าปกติสี่เป็นเลขของการสื่อสาร
แต่พอ สี่สิบ เนี่ยมีปัญหาละพูดจะไม่

แต่ว่าในเรื่องของการขายครีมออนไลน์นี่
ถือว่าขายได้เพราะมี สี่หนึ่ง เป็นเลขปิดการขาย
และหนึ่งหกก็เป็นเลขเขี้ยวในการเก็บเงิน

น้องใบตองนี่จะเก่งมากตอนนี้

เงินเข้าแรงจริงค่ะแต่ให้สังเกตว่าออกไปเลย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็น่าจะเปลี่ยนดีกว่าเน
ใช่ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์ปอ เลยหกเก้าเก้าหกนะคะวันนี้ ขอบคุณอาจารย์นะครับ
นะคะก็ได้ข้อมูลกันไปแล้วติดตามเพิ่มเติมในโซเชียลของอาจารย์ปอได้